คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความเดือดเนื้อร้อนใจของตลกดังคนนี้นะคะ
พี่ตู่ตาหวานเชิญยิ้มน้ำท่วมบ้านคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เราเคยจำได้นะคะพี่ตู่แกคือแบบโอ้โหมาสอนเขาเรียกว่า
ทำปลาแดดเดียว ตอน เป็นโควิด จริง นะคะ มรสุมชีวิตอย่างหนักมาก
ช่วงโควิดงานหดเงินหายซ้ำภรรยาที่อยู่กินกันมานานค่ะ
เสียชีวิตเพราะว่ามะเร็งในสมองคุณผู้ชม
พี่ตู่ตาหวานต้องย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ทำปลาแห้งปลาแดดเดียวขายเลี้ยงชีวิตค่ะ

เมื่อคืนนี้ค่ะกลับผีซ้ำด้ำพลอยคุณผู้ชม
น้ำท่วมค่ะอยู่ดีน้ำมันไหลเข้ามาในบ้านแบบเต็มแบบนี้ค่ะ
แล้วปลาแห้งที่ตากเอาไว้มันหายเกลี้ยงหมดเลย
ลงทุนไปสองหมื่นหายวับไปกับตาคุณผู้ชม
น้องหมาน้องแมวน้องแมวที่พี่ตู่ตาหวานเลี้ยงไว้

มันไม่รู้จะไปไหนคุณผู้ชมนะคะ
เนื่องจากบ้านพี่ตู่ตาหวานอยู่ไกลจากชุมชน
วอนคนใจดีค่ะเข้าไปช่วยเหลือด่วนเลยค่ะ
เพราะว่าบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยน้ำท่วมถึงคอแล้วค่ะ
ค่ะ หมดไปเยอะเลยก็ลงทุนไปสองหมื่นก็
ก็ไปช่วยกันได้นะคะที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านลูกทุ่งสาวเสียงทรงพลังพี่หญิง
ทิติการคนนี้ไม่ได้เจอกับน้ำท่วมนะไม่ได้เป็นบ้านที่แบบผู้ประสบภัย
ว่าเป็นคนมีใจค่ะคุณผู้ชมเอาใจลงไปช่วยเลย
แล้วก็ตัวไปด้วยค่ะลงไปช่วยเหลือชาวบ้านที่บางกระสั้น
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่นั่นเนี่ยโอ้โหค่อนข้างลำบากกันเลยทีเดียวนะคะ
ไปร่วมกับองค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดานั่นเองค่ะ ลงพื้นที่ไปครั้งนี้ของพี่หญิงบอกเลยว่าเต็มที่มากๆนะคะตั้งแต่ลงมือเข้าครัวเองเลยประกอบอาหารกันไป
นำอาหารนะคะนำน้ำดื่มสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นเรือกันไปไปแจกให้กับชาวบ้านด้วยตัวเองน้ำยังค่อนข้างสูงอยู่นะคุณผู้ชม
พร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจชาวบ้านด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นนักร้องเนาะการให้กำลังใจ
จากจะพูดคุยให้กำลังใจแล้วโชว์ลูกคอหน่อย
เยียวยาจิตใจของพี่น้องชาวอายุทยากันสักหน่อย
ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะน้ำสูงเลยทีเดียวค่ะ
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง
เย้

ที่มาช่วยบรรเทาความทุกข์นะคะตรงนี้ไป
ขอให้กำลังใจกับทุกท่านเลยนะคะ
ก็ขอให้น้ำลดเร็วนะคะขอให้ผ่านไปได้ด้วยกันนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ หญิงทิติการเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะขอบคุณ พี่หญิงด้วย นะส่งภาพส่งคลิปข้อมูลมาให้ทีมบันเทิง ไทยรัฐของเราด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่ น้องชาวอยุธยา แล้วก็ในหลาย ๆ พื้นที่ที่แบบยังคงประสบภัยน้ำท่วมกันอยู่นะคุณผู้ ชมนะ ตบมือให้เลย อะค่ะ อืมค่ะอืมใช่นะคะ ส่งกำลังใจค่ะ